เมื่อวานอเล็กธิรเดชออกงานนะคะ

เขาเพิ่งเปิดตัวกับคุณเต้ยจรินพรไป
ที่สำคัญไปเที่ยวใส่เสื้อแบบ

คนติดแฟน สองพันสิบแปด ไปเลย

ตัวถูกหรือยังไงพี่แจ๊คเข้าไปกันสองบ้านเลยอะ
เธอเขารวยอะนะรีวิวทีนึงก็

ปลายหวานหวานมาก

ตั้งแต่มีเต้ยชีวิตเปลี่ยนไป

ว่าเวลาว่างก็โทรหากันอยู่ในแมทโทร

เราก็มีเวลาไม่ไม่ใช่ว่าไป

แล้วก็คือเวลาว่างเราก็ทำอย่างอื่นด้วย

คือก็อยากจะให้พวกพี่เขาเป็นคนที่ดีขึ้นแบบเราบ้าง
ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ โอ้เดี๋ยว
ก็แค่คิดอะไรได้มากขึ้นเฉย เป็นเพราะเต้ย
ก็ทำให้เราเปลี่ยนแปลง ก็มีส่วนครับผม
แต่ว่าด้วยความที่เราโตขึ้นเองด้วยมันก็มีส่วนหลายอย่าง
ว่าแบบเรารู้สึกว่าตอนนี้เราแบบเวลาก่อนพูดก่อนทำก่อนคิดอะไร

เขาดูเขินเนอะเขาดูมีความสุข
นะคุณผู้ชมก็แฮปปี้ด้วยแต่นิดนึง
คือเวลาพอเปิดตัวว่ามีแฟนนะคุณผู้ชม
สังเกตดูดาราคนนั้นเวลาเล่นละครเรื่องไหน

คือไม่รู้จะจับคู่แล้วรู้สึกไม่อินแล้วเพราะรู้สึกว่ามีแฟนแล้ว